ไปต่อกันบ้างดีกว่าเรื่องแซ่บกันต่อเลยนะคะ
สำหรับมินพีชยาเห็นบอกว่าควงผู้ชายไม่ซ้ำหน้า
ต้องบอกแบบนี้เป็นในละครเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เธอรับบทเป็นฝาแฝดค่ะ
แล้วคนนึงเนี่ยแซ่บซะเหลือเกินในเรื่องของผู้นะคะ
นี่แหละค่ะมินพิชยากับฉากเลิฟซีนสุดเร่าร้อนของเธอกับบรรดาหนุ่มทั้งหลาย
แต่แฟนคลับไม่ต้องห่วงนะคะบอกเลยว่าหวานใจตัวจริงของเธอไม่ซีเรียส
ไฟเขียวผ่านฉลุยเต็มที่กับการแสดงครั้งนี้จ้า
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเขาก็บอกว่าเออบทดูโตขึ้น
เขาดูค่ะเขาเชียร์
เขาเชียร์ อย่างฉากเมื่อคืนช่างแอร์ในตำนาน

เขาแซวเหมือนกับอยากให้กำลังใจมากกว่า
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายนะคะเล่นเป็นฝาแฝดกันนิสัยใจคอแตกต่างกันลิบลับเลย
ก็ไปพิสูจน์กันได้กับละครของมินนะคะ แต่กระแสบนโซเชียลตอนนี้ก็ออกมาชื่นชมเธอเยอะนะคะ
ว่าเล่นได้ดีสมบทบาทแล้วก็แยกกันออกเลยด้วย